อันนี้ก็แม่ค้าขายลูกชิ้นแถวจอมทองเนี่ยในกรุงเทพเนี่ยฮะก็ร้องขอความช่วยเหลือมานะครับ
เพราะว่าวันนั้นเนี่ยขายของเสร็จก็ขับรถกำลังจะกลับบ้าน
มีจักรยานยนต์คันหนึ่งพุ่งมาชนท้ายคือชนแบบที่ว่าล้อจักรยานยนต์เนี่ยติดท้ายรถเลยอะ
ลงไปเจรจากันตั้งนานผู้ชายที่ขี่จักรยานยนต์ก็ลักษณะท่าทางบายเบียงบายเบียง
สุดท้ายเนี่ยตกลงกันว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเจอกันที่โรงพักนะให้อู่มาตีราคาแล้ว
พอไปโรงพักเสร็จปุ๊บหนีหายไปเลยครับเจอกันแป๊บเดียวจนตอนนี้ยังตามตัวไม่เจอนะฮะ
เดี๋ยวไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนวันนั้นก่อนนะครับ

นี่คือคืนวันเกิดเหตุ ผู้ชายคนนี้เจ้าของรถจักรยานยนต์เนี่ยเขาชื่อวิสันนะ
ตอนนี้เจ้าของรถเขายังตามตัวอยู่นะฮะเผื่อคุณวิสันดูอยู่นะครับ
คืนวันนั้นก็เหมือนกับในคลิปแล้วครับมีท่าทีลักษณะบัตรประชาชนก็ไม่มี
บัตรครอบครองรถอะไรก็ไม่มีคือไม่มีอะไรเลยอะเขาบอกเขาจะกลับบ้านอย่างเดียว
เดี๋ยวพี่ตามผมไปที่บ้านก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่างผมอยู่ที่บ้าน
แต่ว่าเจ้าของรถยนต์เขาไม่ยอมเขาบอกว่าคุณมีอะไรคุณก็เคลียร์ตรงนี้
เคลียร์กันตรงนี้เลยนะครับตำรวจต้องมานะฮะ
ท่านผู้ชมครับคือเจ้าของรถยนต์เนี่ยเป็นแม่ค้าขายลูกชิ้นนะฮะ
ชื่อว่านางสาวจรวยพรนีรพัฒนกุลอายุห้าสิบปีนะครับ
เนี่ยที่คุยกับคู่กรณีอยู่นะครับคู่กรณีไม่มีอะไรเลย
เอกสารครอบครองรถใบขับขี่บัตรประชาชนไม่มีเลย
บอกเขาไปบ้านผมไปบ้านผมพี่ตามผมไปที่บ้านก็ได้
เขาก็กลัวว่าระหว่างทางเดี๋ยวหนีทำไง จนสุดท้ายเขาบอกเดี๋ยวผมเรียกพี่ชายมาเคลียร์นะ
ตำรวจสอนอบางขุนเทียนก็มานะฮะสามทุ่มนะครับสิบกันยายนนะ
พี่ชายเขาก็มาเคลียร์แล้วก็เรียกอู่มาตีราคา
อู่บอกว่ารถต้องซ่อมเนี่ยคิดราคาค่าซ่อม หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยแปดสิบห้า บาท
คืนวันนั้นวิสันบอกยังไม่มีเงิน นะบอกไม่มีเงินนะครับ ค่ะ
เจ้าของรถยนต์บอกว่าอ้าว ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ก็ได้
ที่สอนอบางขุนเทียนมาคุยกันอีกทีนึง
เหตุการณ์เกิดขึ้นแถวร้านลาบเป็ดปากซอยจอมทองสิบเก้าถนนจอมทอง
คืนวันที่สิบกันยายนนะครับตอนนั้นขายของเสร็จกำลังจะกลับบ้านนะ
ปรากฏว่าเช้าวันรุ่งขึ้นพอไปเจอกันที่สอนอบางขุนเทียน
ตามนัดสิบเอ็ดกันยายนวิสันเขาก็มานะเขาก็มากับพี่ชายนะ
คือคุณจรวยพรเนี่ยแม่ค้าเนี่ยเจ้าของรถบอกว่า
พอเจอกันที่สอนอบางขุนเทียนวิสันบอกว่า เดี๋ยวผมขอเดินกลับไปหาพี่ชายที่รออยู่หน้าสอนอแป๊บนึง
พี่ชายขี่จักรยานยนต์มาส่งแล้วก็เหมือนกับจอดรออยู่
พอดีแล้วขี่พากันออกไปเฉยเลย นี่ฮะเสื้อลายนี่น่าจะพี่ชายเขา
เพราะตอนนั้นพยายามมาคุยมาเคลียร์ด้วยเนี่ยฮะพี่ชายที่วิสันทีแรกจะจะบอก
เดี๋ยวผมจะไปหาพี่ชายที่บ้านเขาไม่ให้ไปพี่ชายเลยต้องมา
พี่ชายกับวิสันถ้าดูอยู่นะฮะแม่ค้ายังตามตัวอยู่นะครับ
เอาเป็นว่าพอไปกันแล้วเนี่ยทีนี้โทรไปไม่รับสายบล็อกเบอร์อะไรไปหมดติดต่ออะไรไม่ได้เลยนะฮะ
ไม่รู้จะทำยังไงเลยครับแม่ค้าบอกตอนนี้ไม่รู้จะทำยังไง
ขายของขายลูกชิ้นได้วันหนึ่งร้อยสองร้อยบาท ไม่มีตังค์จะไปซ่อมรถอะ รถตั้งหมื่นห้าอู่เขาตีราคาไว้อะ
พยายามที่จะเอารถออกแต่พอดีว่าตำรวจที่เขามาตรวจความเรียบร้อยเข้ามาถึงพอดี
แล้วตำรวจก็บอกว่าไปไหนไม่ได้นะเพราะว่าเอ่อ
เขาเป็นคนผิดที่เขาหนีไปคือวันที่สิบเอ็ดวันเสาร์
ซึ่งเรานัดไก่เกลี่ยพี่ก็เอารถไปให้ทางอู่ตีราคามาว่าค่าซ่อมเท่าไหร่
เพราะว่าพี่ก็ไม่อยากจะเอาเปรียบเขาว่าเราเรียกมากไปหรือเปล่า
หรือว่าเราเรียกน้อยไปก็ไม่พอค่าซ่อม
ฉะนั้นก็บอกเขาว่าก็ขอแค่ที่ค่าซ่อมที่เขาที่เขาทางอู่เรียกมา
ให้เขารับผิดชอบเท่านั้นซึ่งเราเป็นแม่ค้าขายลูกชิ้น
ซึ่งได้วันละ ไม่เท่าไหร่ ใช่ไหมคะมันเยอะสำหรับเรามาก
ผมไม่ได้มองซ้ายผมมองแต่ขวา

เข้ามาเร็วไหมคะ
มันถามว่าเร็วมากไหมไม่มากหรอก
มันหักมุมแล้วก็บิดหักมุมแล้วบิดอะเข้าใจไหม

แต่ของเราจอดจอดสักพักแล้วนะไม่ดูจริงคิดว่าไม่ดูจริง
แล้วเขาบอกว่าเขาไม่มีทะเบียนไม่ได้มีอะไรเลย
ไม่มีบัตรประชาชนยังไม่มีเลย
เรียกพี่ชายปุ๊บพี่ชายเขาก็มา
เขาก็พยายามจะเคลียร์อยู่นะ
นี่ฮะคือสรุปเนี่ยตอนนี้ทาง คุณจรวยพรก็ฝากบอกไปถึง วิสันนะฮะคู่กรณี
นะครับถ้าดูข่าวอยู่ยังไงเนี่ยติดต่อกลับมาหน่อย
ก็ไม่ได้ต้องการเป็นคดีคงคดีความอะไรหรอก
ขอความเห็นใจมาชดใช้ค่าซ่อมรถให้หน่อย
มาคุยกันดีดีก่อนยังไม่อยากเอาเรื่องแม่ค้าบอกนี่นี่
นี่วิสัน บ้านเลขที่อะไรคะ เจ็ดเจ็ดทับยี่ห้า

คือตอนนั้นเหมือนกับ
เขาก็จะบ่ายเบี่ยงอย่างเดียว ค่ะ
จะให้ตามไปที่บ้านอย่างเดียวแต่เขาไม่กล้าให้ไปกันคืนนั้น

แล้วหายไปเลย ค่ะ

วิสันจะไม่จ่ายแล้วหายไปเลยแบบนี้ไม่ได้นะคะ
อย่างน้อยมาคุยมาเจรจาผ่อนจ่ายทยอยจ่ายหรืออะไรก็ยังดี
ต้องมาช่วยเขาเพราะว่าตัวเองก็เป็นฝ่ายผิด